ที่สุดเคยคิดไหมว่าตัวเองจะได้ตำแหน่งมิสทีนอะ

คืองงงตั้งแต่รอบแรกจริงค่ะ

กลายเป็นว่าชื่อเราเป็นคนแรกด้วยซ้ำ

แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราภาวนาเนี่ยตรงข้ามหมดเลย

มันได้แค่ติ่งหูอะค่ะก็คือแบบเป็น

อยู่ดีๆผมก็สั้นสั้นแค่หู ใช่ค่ะ
คนอื่นเขาสวยงามเต็มเหนียว ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พอจำได้ไหม สิบห้าเป็นช่วงเปลี่ยน ก้าวเกิล สิบห้าเลยค่ะ
ชีวิตเขาไหมฮะเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว เป็นช่วงเปลี่ยน อายุคนเป็น
ถึงสิบหกปีแปดเดือนช่วงสิบห้า สิบหกเนี่ยเป็นช่วง
ต่อของปีคือมันตกวัยอาทิตย์พอดีแล้วแปลก
เป็นตำแหน่งมหาจักรอยู่ในราศี
มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่
กว่าจะได้ต้องบุกบัน ฟันฉงเช้ง

ในพื้นชะตาของใครผู้ใดมีดาวอาทิตย์
หรือดาวใดได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร
เหมือนดวงชะตาเชียร์เนี่ยสมมุติว่าเป็นทหารโบราณการก่อน
เป็นมหาจักร ขอกราบบังคมทูลให้เอาดวงนี้ไปเป็นนักรบฝ่ายทะลวงฟัน
ล่อฆ่าศึกนึกไหมแล้วมันจะรอด
เมื่อเขาไปอยู่ในเวทีที่ต้องแข่งและประลองกำลังกัน
เขาจะเขา จะเด่นลงมาเขาจะแปลก แตกต่าง มา มันเลยชนะ มา ตลอด เออ เออ เออ
และอีกอย่างนะดวงชะตาเชียร์นี่แปลกนะ
ดาวประจำตัวไปเป็นลาพะแก่ตัวเอง
ร่วมกับดาวอีกสองสามดวงแปลว่าอะไรรู้ไหม

คือ ตัวทำเงินตัวทำเงินลูกตัวทำเงิน หนูแลบลิ้นรอเลยนะคะเนี่ย

เอางี้นะดวงแบบนี้เนี่ย
บ้านอยู่ตรงไหนใกล้บ้านต้องมีตลาดหรือของกินอร่อย

มีเลือดหมูมีเกาเหลาอร่อยมาก อยู่แถวบ้านเลยกินตั้งแต่เด็กพอย้ คืออยู่แถวๆบ้านเลย
คือบ้านเก่าก็ยังอยู่นะคะแต่ว่าพอเหมือน
ก็อยู่ใกล้ตลาดปรัฐวิกร
อีกที่หนึ่งก็อยู่แถววัชลพล

เขาเรียกเขาเรียกตัวเงินตัวทองทำเงินทำทอง
อย่าอย่าเว้นอย่าเว้นคำมากได้ไหมคะอาจารย์พูดไปเลยอย่างเงี้ย

หนูคิดอะไรให้มันบวกสิหนูอย่าคิดตามรากฐานแห่งจิตหนู
แต่ก็ลองดูเองแล้วกันว่าดวงนางดี
ถึงขนาดประกวดเสร็จตอนนั้นก็ยังไม่ได้จะเป็นสาวเต็มตัว

มันมีในพื้นดวงชะตาเลย ดวงชะตานี้มีดาวศุกร์เดิมได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคร่วมกับดาวพุธ ทำไมฮะ
พุธกับศุกร์เนี่ยเป็นไงพุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมา

ดวงของเชียร์ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องมีอะไรให้ตู้มแต่เซ็กแอปพิล
ไม่ต้องไปมองไม่เกิดผลหรอกกับลักษณะคนแบบนี้
มันจะเกิดผลกับบรรดาพวกเสือสิงกระทิงและทั้งหลาย อ๋อเหรอ
เห็นแล้วมันติดตาต้องใจโอ้โหถูกใจเหลือเกิน
เงี้ย เอาได้ โอ้ยหนูถามหนูถามไปได้ไหม อาจารย์คะ มันจะถูกตาต้องใจกับคนที่สูงอายุอายุเยอะๆหน่อยป่ะคะใน พื้นพื้นของเชียร์เนี่ยค่ะ

มันจะถูกชะตากับผู้ทั้งสูงอายุและผู้อายุน้อยเดี๋ยวเชียร์ก็จะเจอเหตุการณ์นี้มากมายไม่ว่าจะสูง
สูงอายุอาจจะเป็นผู้ชายอายุน้อยอาจจะเป็นผู้หญิงด้วยกัน
มันจะถูกชะตาต้องใจหรือเขาจะรู้สึกกับเราเชียร์จะรู้ได้ในตัวเองในวัย อายุยี่สิบเก้างี้เริ่มประมวลได้แล้วว่าจริงหรือไม่จริง

มันแปลกค่ะเพราะว่าเชียร์เนี่ยคือ ชีวิตปกติเดี๋ยวเราจะไม่ค่อยเจอใครที่แบบมาถูกใจอะไรเราที่เป็นวัยวัยเดียวกันเท่าไหร่
แต่ จะเป็นรุ่นแบบผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ที่ประมาณอายุเท่าไหร่เนาะ อุ้ยแบบ
เหมือนเล่นเป็นอาเล่นเป็นพ่อเราอย่างนี้ค่ะ
นานทีจะมีแบบเหมือนคนที่จะเดินเข้ามาขอเบอร์เราปุ๊บ

แรกอะอยู่ๆได้เล่นเป็นนางเอกตั้งแต่อายุยังน้อย กลับมาที่เรื่องนี้ ก็รู้สึกรู้สึกเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
ขึ้นเรื่อย คิดว่าทำได้ไหม?

เรื่องแรกที่เป็นนางเอกดังขนาดไหน
ก็ตอนแรกเราเราไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้มันมันดัง
หรือว่าคนดูเรตติ้งดีไม่ดียังไงไม่เคยรู้เลย

มันมีวันหนึ่งที่เราต้องไปขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ต
แล้วเป็นแบบประมาณว่าเหมือนเป็นวันเทปปีใหม่ประมาณนี้ค่ะ
ที่แบบโอ๊ยศิลปินมาเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
คนก็กรี๊ดกราดคนดูเยอะมาก

แต่พอเราขึ้นไปปุ๊บแบบโอ้
คือคนกรี๊ดเราเรียกเราพี่เชียร์เรียกเราแบบ
คือมันกรี๊ดเหมือนเสียงมันดังไม่แพ้ศิลปินรุ่นพี่ที่แบบดังที่เรารู้จักเลย
เราก็เลยแบบอุ้ยนี่นี่คนคนดูขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรแบบเนี้ยค่ะก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าแบบ

คือทุกวันนี้เวลาเราเจอใครหรือว่าเวลาแม้กระทั่งแบบ

เออพี่เนี่ยหนูดูพี่แต่เบนจาด้วยนะอะไรอย่างนี้
เนี่ย ผมชอบพี่ตั้งแต่เบนจาอะไรอย่างนี้

แต่มันยัง มันยังอยู่ในใจคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจ ใจนะ
ทีนี้มาดูอยู่นานอยู่ทนเลยนะทีนี้ติดลมบนแล้ว
ครมาไม่รู้กี่เรื่องแล้วเป็นนางเอกจากที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำไป
คือตามดวงดาวพระราชสบดีในพื้นดวงเนี่ยเป็นมรณะมันแปลว่าอะไร
ดาวพฤษฎีคือดาวที่เกี่ยวข้องกับสรรพโชคมงคลบุญสิ่งดีทั้งหลายเนี่ย
มันกลับเป็นมรณะในดวงชะตาเชียร์แปลว่าอะไร
ตั้งใจจะเรียนแบบนี้ไม่ได้เรียนแบบนี้
เรียนอาจจะจบช้าหน่อย
พระราชดีเป็นมรณะคือพันธุพันธุมรณะแปลว่าอะไร
เชียร์จะได้ของมีตำหนิตลอดรถซื้อก็มีตำหนิ
บ้านซื้อก็ซ่อมไม่เสร็จหรือว่าสร้างไม่เสร็จ
หรือมีอะไรจะต้องซ่อมตลอดการเขาเรียกพันธุมรณะ
นี่คือความหมายในพื้นชะตามันเป็นอย่างนี้ รากดวง ทุกอย่าง
จริงเพราะว่า เรื่องเรียนถูกต้องค่ะ ไม่ได้เรียนอย่างที่ตัวเอง
คือเชียร์เรียนสายวิทย์ตั้งใจมากเลยว่าเราจะเรียนสายวิทย์
เราจะไปทางวิทยาศาสตร์ไปไปมาก็กลายเป็นว่า
ตอนนั้นทำงานหนักมากจนรู้สึกว่าโอ้เราเอ็นทานสายวิทย์ไม่ไหวแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสายศิลป์ซึ่งเปลี่ยนมาเป็นวิชาเกี่ยวกับสังคม
เรียนสังคมสงเคราะห์ค่ะทั้งที่สังคมเนี่ยไม่เคยอยู่ในเป้าหมายเรามาก่อนเลย
เราจะมาเลือกวิชาสังคมเป็นหลักนอกเหนือความตั้งใจมากเลยค่ะ
กระทั่งการลงการเรียนหมายถึงไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นแบบนี้

คือรายการแรกที่ให้เราทำคือดูตั้งแต่เด็ก
แล้วพิธีกรแต่ละคนที่ได้มาเป็นเนี่ย

แต่ก็เป็นการเปลี่ยนที่แบบเปลี่ยนแปลงมากเลยนะ
จากพี่แซมจากพี่ตั๊กมยุรา

แล้วพอมาเป็นเชียร์เนี่ยจากแบบรุ่นที่แบบ

ไม่ไม่รู้เห็นอะไรในตัวเราหรือมั่นใจอะไร

เหมือนเป็นวิชาที่ดีมากกับการเป็นพิธีกรนะคะ

จบปริญญาเอกเลยนะ
ก็มีคนบอกว่านานที่สุดใช่ไหม
เหมือนมันเป็นคู่เป็นคู่ที่นานที่สุด

ในที่สุดอาชีพพิธีกรก็โดดเด่นขึ้นมาเลย

ก็ตอนเช้าอะไรแบบนี้คือก็เจอแบบ

เซียนมากพี่ท็อปพี่อ้นอาไก่อะไรอย่างนี้
แล้วแถมทำงานกับดูสัญญาอย่างเงี้ยคือแบบโหแบบใช่เหรอ

อันนี้เขาเรียกว่าได้อาชีพแบบฟลุก
อยู่ดีก็ได้อาชีพที่ เลี้ยงตัวเองไปสิบสิบปี จริง
ได้แบบฟุกจากนักแสดงมาเป็นพิธีกร
ท่านผู้ชมนะฮะปีนี้ต้นปีแล้ว
ราศีไหนมีโอกาสจะได้อาชีพแบบฟลุก
ที่เลี้ยงตัวเองได้ตลอดรอดฝั่ง
คืออย่างนี้นะมันไม่มีอะไรฟุกหรอก

ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
รากชะตาของเชียร์เนี่ยเขาอยู่ราศีกัน
คนทั้งโลกนี้ถ้าเกิดใครเกิดในสองราศีนี้นะ
มิถุน กับกัน
มีดาวประจำตัวของสองราศีนี้คือดาวพุทธ
คือดาวของการพูดและเจรจาเพราะอะไร
ยศศักดิ์อัคราถ่ายทายทิศรูปจริตให้ทายจันทร์กล้าแข็งขยันทางอังคาร
เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุทธ
มันจะมีลาบอันเกิดจากปากหรือวาจาในคำพูด

หมายถึงคุณเชียร์และก็แฟนรายการทุกคนที่เกิดราศีมิถุนราศีกันและเกิดวันพุธ
มาถามอย่างนี้ว่ามันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตแบบปุบปับฉับพลัน
เหมือนกับเป็นโอกาสที่เกิดจากบุญที่เคยได้สร้างไว้หลายชาติพบสะสม
มาแล้วเกิดตึ้มไม่ทันตั้งตัว
หรืออาจจะตั้งตัวแล้วคิดแบบนี้แต่มันไปเกินฝัน

มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากมายแล้วก็จะนำไปสู่ความสำเร็จ
แต่ที่มันจะตกน่าตกใจยิ่งกว่าคือราศีตุลเพราะดาวพระรหัสบดีที่เป็นดาวแห่งความสำเร็จยกทัพราศีกันตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วมาหาราศีตุลในปีสองพันหกสิบเพราะฉะนั้นราศีตุลจึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เคยคิดไม่เคยคาดไม่เคยฝัน
แล้วทำให้เกิดตู้มหรือคิดคาดฝันว่าเท่านี้แต่มันมากกว่าแบบควบคุมไม่ได้ทั้งทรัพย์ทั้งชื่อเสียงทั้งโอกาสเพราะฉะนั้นราศีตุลจะมีโชคอย่างนี้

อยู่วงการมากี่ปีถึงได้ตัดสินใจ เป็นอิสระ
ประมาณสิบสามปีค่ะสิบสามปีเพราะว่าคือมันอาจจะเป็นด้วยหลายอย่าง

วงการโทรทัศน์บ้านเรามีการปรับเปลี่ยนมีดิจิตอลมีช่องนั้นนี้เกิดขึ้นมากมายอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออเราอยู่เนี่ยมาประมาณสิบกว่าปีแล้วซึ่ง ทุกอย่างมีเวลาของมัน
เชียร์ก็มองว่าช่วงนี้มันน่าจะเหมือนน่าจะเป็นช่วงแบบโค้งท้ายแล้วสำหรับสำหรับอาชีพของเราตรงนี้
เราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เรายังไม่ได้เล่น หรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองทำใหม่
เหมือนเป็นบทเรียนใหม่กับชีวิตนักแสดงเราอะค่ะก็อยากที่จะลองออกมาทำดู
ออกมาเป็นนักแสดงอิสระปุ๊บทุกคนเป็นดาราอีกหนึ่งคนที่ทุกช่องต้องการตัว
คือจริงก็ต้องขอบคุณเพราะว่าเหมือนพอเราก้าวออกมาปุ๊บก็จริงมีคนให้ความสนใจแล้วก็มีคนคุยมาหลากหลายมากค่ะ

เชียร์ก็ให้จริงเชียร์ให้เกียรติกับคนที่คุยกับเชียร์แรกก่อน
เหมือนใครใครมาก่อนเราก็รู้สึกว่าเออเราขอบคุณเพราะว่าเหมือนพอเราออกปุ๊บเขามาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะให้เกียรติคนเหล่านั้นมากกว่า
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันก็อยู่ที่ความลงตัวด้วย
เพราะว่าคือด้วยวัยที่เราโตขึ้นเนี่ยธุรกิจเราก็มาทำแล้ว

คือเหมือนเราก็ต้องแบ่งเวลาทำอย่างอื่นด้วยเช่นกันนะคะ
คืออย่างนี้นะในดวงชะตาของคนเกิดราศีกัน
เมื่อห้าปีที่แล้วดาวเสาทัพชะตา
เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้าย

ดวงนี้ต่อไปรวยอย่างเดียวเท่านั้น เออ โอ้โห ขอบคุณค่ะ จะมีไอ้เจ้ากรรมนายเวรแทรกเข้ามาเพราะนั้นเชียร์จะต้องมีกฎ

เขาเพิ่งโดนโกงมาสดๆร้อนๆเลยฮะ
ข่าวน้อยมากเรื่องความรัก

เข็มเงียบแต่ฟาดเรียบนะจ๊ะ